ใช่ไม่ใช่เป็นลูกงูเห่าเผือกครับผม
นี่แหละครับไหนอะไหนอะลูกงูเห่า

นี่คือตะบนบางเตยอำเภอเมืองจากเชิงเซานะครับ
ซึ่งโอ้โหชาวบ้านสนใจมานะครับ

นายประทีพพิมพ์สวัสดิ์อายุห้าสิบหกปี

ใกล้ค่ำของวันพุธที่ผ่านมานะครับ

งูเห่าที่เป็นลูกงูเห่าเผือกมาก่อน

เคยเห็นงูเห่าเผือกเป็นครั้งแรกนะครับ

หากเป็นงูตัวเล็กต้องตีเป็นเลขหก

มีคนมาขอซื้องูเห่าเผือกตัวนี้สามพันบาท
แต่เขาไม่ขายเพราะอยากจะเลี้ยงไว้